หลายคนวางแผนทำกิจกรรมเดินทางท่องเที่ยวตามจุดต่าง
ในขณะที่ฝนยังคงตกอย่างต่อเนื่อง

หลังจากนี้ต้นไปฝนจะเป็นอย่างไร

คุณผู้ชมครับสถานการณ์ฝนเมืองไทยของเราเนี่ยนะครับปัจจัยหลักๆที่ทำให้เกิดฝนตกหนัก
อย่างที่มีการได้บอกกล่าวไปตั้งแต่สัปดาห์ที่ผ่านมา
ว่าเป็นปัจจัยหนึ่งที่เป็นผลพวงมาจากการเคลื่อนตัวของดวงอาทิตย
มาตั้งฉากในบริเวณประเทศไทยของเรานะครับ
เมื่อเดือนที่แล้วประมาณวันที่ ยี่สิบเจ็ด ก็มาตั้งฉากในพื้นที่กรุงเทพ

นั่นก็หมายความว่าร่องฝนนั้นก็จะเขยิบไปด้านบนตามการเคลื่อนตัวของดวงอาทิตย์ด้วย
นั่นหมายความว่าหลังจากนี้เป็นต้นไป
ฝนนั้นตอนกลางจะค่อยลดลง

แล้วก็หลังจากนั้นสัปดาห์หน้าฝนจะค่อยลดลง

ถึงแม้ว่าฝนจากร่องฝนจะลดลง

ยังสามารถที่จะหอบเอาความชื้นมาปกคลุมในบริเวณตอนกลางอย่างต่อเนื่อง
ก็มีโอกาสที่จะทำให้เกิดฝนตก
ส่วนใหญ่ก็จะเกิดช่วงเย็นส่วนคลื่นนะครับ
สังเกตว่าเป็นสีน้ำเงินเลยนะครับ
มีความแรงอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกัน

แล้วก็ติดตามประกาศจากกรมบุตุนิยมวิทยาด้วยนะครับ

คาดการณ์สถานการณ์ฝนเป็นอย่างไร

คำนวณต่อไปถึงสัปดาห์หน้าเลยนะครับ

ตอนกลางจะค่อยโล่งขึ้น
หลังจากวันศุกร์วันเสาร์นี้นะครับ
ก็จะค่อยหายไปภาคเหนืออีสานยังคงเจออยู่
นี่คือการคาดการณ์ปริมาณน้ำฝนสะสมนะครับ

เหนืออีสานค่อนข้างเยอะนะครับ

เหนืออีสานยังคงต้องเตรียมรับมืออย่างต่อเนื่อง
ดังนั้นใครอยู่ใกล้แหล่งน้ำก็ติดตาม
การประกาศเตือนภัยจากทางราชการด้วยนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ